ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับมีสองหนุ่มฮะเขาก็มีอาชีพรับจ้างจับไก่นะ
ก็เลยกินเหล้ากันหน่อยฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เมาหนักฮะไปมาก็ทำร้ายกันเองนะครับ
คนนึงเนี่ยคว้าขวานขึ้นมาจามหัวเพื่อนบาดเจ็บสาหัสนะแล้วก็หนีไปนะครับ
คือพยายามจะหนีกลับไปที่บ้านอะแต่ไปไม่ถึงนะฮะ ทำไมคะ
ไปนอนอยู่บ้านคนอื่นเมาแหวอยู่เลย
นี่ตำรวจไปตามตัวนี่ครับ ไม่ต้องชกต้องชาร์จอะไรหรอกครับ ค่ะจับได้โดยละม่อม
โอ้โห เนี่ยขวานจามหัวเพื่อนนะฮะนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันนี่แหละ
เพื่อนนี่เจ็บสาหัสเลย อายุห้าสิบสองแล้วนะครับ
ชื่อว่าในเลี่ยมนามสกุลคอนกรีต

ถูกตำรวจมาคุมตัวได้นะครับสพเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำนะครับ
นอนหลับอยู่ที่บ้านของชาวบ้าน
ที่หมู่สี่ตะมนต์ถนนหักอำเภอนางรองนะครับ
สภาพนี่ประคองตัวนี่แทบไม่ไหวครับ

นะหลังจากก่อเหตุใช้ขวานนะครับ
จามศีรษะแล้วก็ท้ายทอยของนายยองนามสกุลเพ็งจันทร์
อายุสี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานด้วยกันนะฮะ
จนบาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจก็ตามไปจับตัวได้ทันทีนะครับเขากินเหล้ากันฉลองปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ ขวานด้ามนี้ฮะนี่
โอ้โหเลือดยังติดอยู่เลยนะครับ
เลี่ยมผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพบอกว่าใช้ขวานจามหัวนายองจริง
อ้างว่านายยองพูดจาไม่เข้าหูแต่จำไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร
เพราะตอนนั้นน่ะต่างคนต่างเมา หลังก่อเหตุแล้วก็พยายามจะเดินหนีกลับบ้าน
ก็เดินไปเรื่อยจนไปถึงแถวบ้านโคกเนินตะบนถนนหัก
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองกิโลเมตรไปต่อไม่ไหว
ก็เลยแวะ หลบเข้าไปนอนในบ้านของชาวบ้านแล้วตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวได้
นี่ครับ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุนะครับชื่อนางดอกจิก
อายุสี่สิบสี่ปีบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งคนเจ็บกับคนก่อเหตุ
เขาเป็นเพื่อนซีต่างวัยกันทำงานรับจ้างจับไก่ในฟาร์ม
ทำงานมาด้วยกันหลายปี เมื่อวานนี้ก็เห็นทั้งสองคนมานั่งกินข้าว
แล้วก็ดื่มเหล้าด้วยกันนะที่บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของอีกคนนึง
ที่เขาทำงานจับไก่เหมือนกันที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกัน
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรถึงขนาดใช้ขวานจามหัวกัน
บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนซีกันกินข้าวหม้อเดียวกัน
นี่นะฮะคนเจ็บนะครับ ตอนที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าส่วนตัวคิดว่าอาจจะเพราะเหล้านั่นแหละฤทธิ์เหล้าเมานะ
แล้วทั้งสองคนเนี่ยดื่มฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันเมาหนักทั้งคู่
คงจะพูดจาไม่เข้าหูกันอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยใช้ขวานเอามาจามศีรษะเพื่อน ก็น่าจะเป็นกินเมาด้วยกันแล้วก็พูดพิทูกันนี่แหละ จ้ะ แต่ก็มีเรื่องบาดหมางอะไรกันฉันก็ไม่รู้ก็ไม่เห็นเคยเห็นว่ามาทะเลาะกันอะไร ไม่เคยเห็นจักทีหรอกแกก็ไม่น่าจะทำกันรุนแรงขนาดนั้นเด้ไม่คิดไม่คาดคิดดอกว่าแกจะ ทำกันจนเจ็บปานนั้น อยู่ด้วยกัน
ทุกวันไปทำงานด้วยกันทุกวันที่เดียวกัน บางวันก็มากินข้าวบ้านเนี่ยพร้อมกัน

ญาติคนเจ็บก็บอกว่าคนเจ็บเขาก็ชอบกินเหล้าแหละ
ก็มีเพื่อนคนที่ตีอาจจะเอาขวานฟันหัวเนี่ย นั่งดื่มเหล้าด้วยกันบ่อย
ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนี่ฮะเย็บไปสิบเข็มได้
โอ้โหดีนะไม่เสียชีวิตน่ะ
ไม่รู้ว่า หายเจ็บมาเนี่ยยังทำงานด้วยกันได้หรือเปล่า